คุณผู้ชมครับสามนักร้องชื่อดังของประเทศก็ร่วมกันขับร้องบทเพลงที่มีชื่อว่าลูกขอสัญญานะครับ
เนื้อเพลงนี้ก็จะพูดถึงการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อให้พระองค์นั้นหมดห่วงครับ
ว่าเราจะเดินเคียงกันข้ามคืนและวัน ที่โหดร้ายเพียงหวังให้พอสบายใจ วันนี้ลูกขอสั
คุณผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของบทเพลงลูกขอสัญญานะครับได้นักร้อง
ร็อกชั้นนำของประเทศ สาม คนด้วยกัน ร่วมกันขับร้องแล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงนี้
คุณเดชาโคนาโลหรือว่าเจ๋งบิ๊กแอส อาทิตย์วราคงมาลัยหรือว่าตูนบอดี้สแลม
และเมธีวงลาบานูนครับร่วมกันขับร้องบทเพลงสุดทราบซึ้งลูกขอสัญญา
ประพันธ์คำร้องโดยขจรเดชพรหมรักษา เนื้อหาของเพลงนี้ ก็บรรยายถึงความรู้สึกที่เจ็บปวด
พลอดุลยเดชนั้นเสด็จสวรรคต แต่ว่าพวกเราในฐานะเปรียบดังลูกๆของพระองค์ ข
สัญญาว่าพวกเราจะทำความดีให้มากกว่านี้ จะรักจะสามัคคีกัน จะเดินเคียงข้าง
กันข้ามผ่านคืนวันอันโหดร้าย เพื่อหวังให้พ่อสบายใจ
ครับ นอกจากนี้ยังมี สามพี่น้องนักดนตรีคลาสสิก เป้ทวีเวช ป่าน
กัญญพัฒน์และปุยอริยาร่วมเล่นดนตรีด้วยครับ บทเพลงและ
มิวสิกวีดีโอเพลงลูกขอสัญญาได้เผยแพร่เมื่อคืนที่ผ่าน
มีคนคลิกเข้าไปชมเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น วิวแล้วครับ
ให้มากกว่านี้ พวกเราจะรักและสามัคคีกันไปจนวันสุดท้าย และเราจะเดินเคียงกันข้ามคืนและวัน ที่โหดร้ายเพียงหวังให้พอสบายใจ วันนี้
ลูกขอ สัญญา เราขอให้พ่อสบายใจ วันนี้ลูกขอ สัญญา